ที่จังหวัดตากนะครับดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะรถกระบะคันหนึ่งวิ่งมาเร็วเหลือเกินเสียหลักพุ่งชนร้านค้าริมถนนนะครับท่านผู้ชมครับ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
นะครับในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบลหนองมัวเหนืออำเภอเมืองจังหวัดตาก แน่นอนนะฮะตรงนี้เขาเป็นร้านค้าริมถนนนะครับ
ข้าวของพังเสียหายหมดนี่ฮะส่วนกระบะนี่พังเสียหายยับเยินเหมือนกัน
โชคดีที่ตอนเกิดเหตุเนี่ยความจริงเขาเป็นร้านขายของริมถนนนะ
ดีนะไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหสงสัย
มีเจ็บหนักกันแน่ส่วนเจ้าของรถกระบะบาดเจ็บเล็กน้อย
นี่คันนี้นะครับสพนบัวเหนือมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
คนขับรถกระบะชื่อนายฉลวยนะฮะอายุหกสิบสามปีเป็นราชการบำนาน
กำลังขับรถบอกกำลังจะล่องลงใต้เพื่อกลับบ้านนะ
มาถึงจุดเกิดเหตุเสียหลักพุ่งชนร้านค้าของคุณสมจิต
อายุห้าสิบห้าปีนางสาวสมจิตคงคีรีนะฮะ
นี่เช้าวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เราลงพื้นที่ไปเนี่ย คุณป้าสมจิตก็กำลังเก็บกวาดซากสิ่งของต่างๆอยู่
โอ้โหดูสิพังหมดเลยนะ
แล้วก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุความจริง เธอกับหลานชายกำลังช่วยกันถางย่าที่หน้าบ้านอยู่นะที่เป็นร้านเนี่ย
ถางเสร็จปุ๊บเดินเข้าบ้านปั๊บ รถมาแบบนี้เลย รอดตายกันอย่างหวุดหวิด

หลานเดินเข้าไปแป๊บก็อาบน้ำอาบน้ำเสร็จเดินออกมาเสร็จปุ๊บ ก็เสียงแบบ ตามนั้นเลย ดู
ใจมากเลยสิพี่ เขาอ่อน ทำอะไรไม่ถูก
เสารั้วบ้านที่กระบะพุ่งชนเนี่ยฮะคือเศษอิดมันกระเด็นไปกระแทก
ความเสียหายนะครับทางเจ้าของบ้านเนี่ยเรียกค่าเสียหายจากคนขับหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ค่ะ
เป็นพวกข้าวของเครื่องใช้หรือว่าร้านค้าที่พัง
แล้วก็เรื่องที่ต้องปิดร้านอีกเจ็ดถึงสิบวันเพื่อซ่อมแซมร้านด้วยนะฮะ
คนขับกระบะเขาบอกเขาขอลดหย่อนหน่อยจากแสนห้าเขาขอแปดหมื่นได้ไหม
แล้วก็ขอเวลาสักพักในการไปหาเงินมาชดใช้ก่อน ค่ะ